เราไปหาอะไร ทานกันดีกว่าคุณผู้ ชมค่ะเพราะว่าที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ย นะคะปวดหัว ค่ะดีฮะครับ
มีเมนูสุดแปลกแหวกแนวรับรองว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยชิม
ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ลองแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอแล้วไปกันเลยค่ะ
หลายคนคงเคยกินบะหมี่แบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้กันใช่ไหมล่ะคะ
แต่วันนี้ตลอดกินของเราจะพาไปกินบะหมี่ที่ไม่เหมือนใคร กับบะหมี่สีรุ้งแบบนี้ล่ะค่ะ
บุกไปกินของเด็ดย่านดังที่ตลาดมอดินแดงหลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
ที่นี่เขามีร้านบะหมี่ที่แปลกแหวกแนวไม่ซ้ำใคร อย่างบะหมี่คลุกคุณเจี๊ยบ
โดดเด่นด้วยเส้นบะหมี่หลากสีชวนมองชวนชิมและชวนซื้อ
ที่สำคัญร้านนี้เขาการันตีมาว่าไม่มีสาขาและยังเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยอีกด้วย
ส่วนบะหมี่หลากสีสันแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงนั้นไปฟังเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
คือพี่เนี่ยจบฆากรรมมา

สีต่างๆที่เราออกมาจากผักทั้งหลายเนี่ย

มีแครอทมีบีทรูทมีอัญชัน
นี่แหละค่ะบะหมี่หลากสีสันเป็นสายรุ้งแบบนี้
ทำมาจากวัตถุดิบธรรมชาติล้วน
สีสันจากดอกอัญชัน สีสันจากแครอท สีสันจากบีทรูทและบะหมี่ไข่
ทั้งหมดนี้ก็เลยเป็นบะหมี่ที่มีสีสันชวนมองน่ารับประทานแบบนี้นี่แหละค่ะ
แต่เท่านี้ยังโดดเด่นไม่พอหัวใจหลักของที่นี่ก็คือ
คลุกเขาปรุงรสให้ลูกค้าได้รับประทานแบบรสชาติเข้าเส้นถึงเนื้อแบบสุด
ซอสต้มยำสูตรเด็ดเคล็ดลับของที่ร้านที่มาเสริมทับความอร่อยเพิ่มความแซ่บในการคลุกคลุกคลุกแบบนี้
มันน่าอร่อยขึ้นค่ะ มันดูสนุกดีค่ะ สีสันมันลุ้งลุ้งค่ะ เข้มข้นดีค่ะ
ใช่ค่ะมีหลายรสชาติปรุงรสได้แบบเข้มข้นกลมกล่อมอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็กินง่ายค่ะใส่ห่อแล้วก็กินได้เลยค่ะ
เห็นเพื่อนซื้อไปกินนะคะรูเมทซื้อไปกินก็เลยมาซื้อตาม
ถ้าเทียบกับอยู่รอบมหาลัยก็ถือว่าราคาโอเคเลยค่ะไม่แพงเกินไป
ก็รู้สึกแปลกค่ะ เพราะว่าบางทีส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะมีแต่เขียวกับเหลืองเนาะ
ถ้ามีหลากหลายให้เราเลือกอย่างอัญชันบีทรูทอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกแปลก
จุดเด่นของเราก็จะมีการหนึ่งจำลูกค้า เราก็เป็นกันเองกับลูกค้า
เราใส่ใจทุกอย่างของลูกค้า รสชาติอยู่ที่ลูกค้าชอบไหม
คุณปรุงแล้วคุณติดใจไหมคุณไม่ติดใจเรายินดีใส่เพิ่มให้ได้
เพราะว่าเราให้ลูกค้าปรุงเองอยู่แล้วแต่ถ้าลูกค้านำกลับบ้านไป
เราจะเพิ่มเครื่องปรุงให้เราจะเพิ่มน้ำราด
ในน้ำราดเราก็จะมีแบบเครื่องปรุงเหมือนต้มยำเลยเหมือนน้ำต้มยำอ่า
พี่เจี๊ยบถึงไม่ใช้ชื่อยำมาหมี่เพราะว่ามันยำมันคือมันยำมันมีทั่วไปแล้ว
เราใช้คลุกดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องเหมือนคนอื่นเขา
ใครอยากมาฟินความอร่อยมากันได้เลยที่ร้านบะหมี่คลุกคุณเจี๊ยบ
เปิดตั้งแต่เวลาสี่โมงครึ่งจนถึงทุ่มครึ่งหยุดวันอาทิตย์วันเดียวจ้า
แต่อยู่ตรงไหนไปฟังเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
บะหมี่คุกคุณเจี๊ยบนะคะ เจ้าเดียวเจ้าแรกเป็นต้นตำรับเลยนะคะ
ไม่มีสาขาอยู่ที่ตลาดมอนินแดง มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ

ใช่แล้วค่ะสีสันสดใสแล้วก็คลุกเคล้าแบบถึงเครื่องเลยจริงนะคะ
แล้วก็เป็นแบบว่าผักด้วยนะมีประโยชน์ด้วยนะคะลองไปทาน
ดูกันได้ถ้าเกิดใครอยู่ขอนแก่นหรือว่าแวะเวียนกันไปที่ขอนแก่นนะจ๊ะ